เราติดตามคดีที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะครับ

ผู้ชายคนหนึ่งเขาขับแกรปคาร์

ทีแรกก็คิดว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมชิงรถปกติหรือเปล่า

แต่ตกลงแล้วเนี่ยมันมีเงื่อนงำมากกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ

จุดที่เจอศพเป็นป่าที่เป็นชายป่าละเมาะนะฮะ

เหมือนกับมีการขออโหสิกรรมผู้ตายด้วย

เดิมที่คิดว่าสงสัยจะเป็นฆาตกรรมเกี่ยวกับชิงรถอะไรหรือเปล่า

อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ

บ้านหนองสามพรานตำบลลาดย่า
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
จิ๊บสุภเดชผู้ตายเนี่ยเขามีอาชีพขับแกรปคาร์นะครับ
คือสวมเสื้อเชิดสีดำกางเกงยีนไม่ใส่รองเท้านะครับ
สภาพศพคือบวมแล้ว ขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่านายสุภเดชมีบาดแผลที่ศีรษะด้านหน้าฝั่งขวาหนึ่งแผล
และลำคอด้านซ้ายเนี่ยมีบาดแผลอยู่สามแผลนะครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าจะถูกแทงนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก่อนจะเจอศพแม่ของนายสุภเดช
ชื่อนางบุญญาพรอายุหกสิบหกปี
เป็นการแจ้งความคนหายนะครับ
บอกว่าลูกชายหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่เย็นวันที่สิบหกสิงหาคม
จนถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมลูกชายก็ยังไม่กลับบ้าน
ก็เลยมาแจ้งความขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามหาตัวให้หน่อย
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับหรือว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะฮะ
แม่ของนายสุภเดชเนี่ยบอกว่าตามหาลูกอยู่หลายวันนะครับ
ไปตามหาที่บริษัทที่ทำงานด้วยนะก่อนจะมาแจ้งกับตำรวจนะครับ
คือทีแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมาแจ้งตั้งแต่วันที่สิบแปด
ลูกหายตั้งแต่สิบหกแต่สิบแปดเนี่ยกว่าจะกลับมาถึงบ้าน
ไปที่บริษัทอะไรของลูกแล้วเนี่ยมันดึกแล้ว
ก็เลยมาวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่แจ้งความคนหาย
นี่นะฮะขวามือคือภาพของคุณแม่ที่ไปแจ้งความ
เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
หลังจากได้รับแจ้งความจากแม่ของนายสุภเดช
ก็ลงพื้นที่สืบสวนหาข่าวให้ทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เจอศพด้วยเนี่ยนะฮะ แล้วก็พบว่า
มีผู้ต้องสงสัยนะที่หนีออกนอกพื้นที่
หลบซ่อนตัวอยู่ที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ก่อนจะไปจับได้สองคนนะครับคือนายพิษนุนาคเทือน
ชื่อเล่นชื่อเล็กอายุยี่สิบสามนี่นะฮะ
แล้วก็ในเวฟเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ทั้งสองเนี่ยเป็นคนอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ แล้วก็ไปเจอรถยนต์มิซูบิชิสีฟ้า
หมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้สองหนึ่งแปดกาญจนบุรี
นี่คือรถของนายสุภเดชผู้ตายนะฮะ ซึ่งรถของนายสุภเดชเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ มันมีที่ป้ายทะเบียนด้านหน้าเนี่ย
มีการนำปากกาเมจิกสีดำมาเขียนตรงเลขหนึ่ง ให้เป็นเลขสี่นะ
คาดว่าคนร้ายเนี่ยเอารถเข้ามาแล้วต้องการที่จะอำพลางป้ายทะเบียนนะฮะ
ความจริงทะเบียนเขาคือสองหนึ่งแปดนี่เห็นไหมฮะ แต่ว่า เอาปากกาเมจิกสีดำเนี่ย
มาเขียนเพิ่มให้เป็นหมายเลขทะเบียนสองสี่
ความจริงหมายเลขทะเบียนก็คือสองหนึ่งแปดคือถ้ามองใกล้เนี่ยดูรู้ว่าไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไกลไกลมืดมืดมันก็เป็นสีดำดำ แต่ถ้ามองไกลไกลอาจจะเออ
นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับคาดว่าต้องการตบตาในการตามของเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็ไปเจอมีดพับหนึ่งเล่มซึ่งก็คืออาวุธที่คนร้ายเนี่ย
ใช้ก่อเหตุแทงนายสุภเดชจนเสียชีวิตมีโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
มีเสื้อผ้าของผู้ต้องหาที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
นายพิษณุหนึ่งในผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งอายุยี่สิบสามปีนายพิศนุหรือว่าในเล็ก
นี่นะฮะคือบอกว่าเขาสารภาพนะครับบอกว่าฆ่านายสุภเดชจริง
บอกว่าต้องการชิงทรัพย์ก็คือรถยนต์
หลังก่อเหตุเอาศพของนายสุภเดชไปทิ้งป่าใน
พื้นที่บ้านหนองสามพรานตะบนวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เจอศพนายสุภเดช นายพิศนุเนี่ยอ้างว่าตกงานมาเจ็ดแปดเดือน
ก็เลยเรียกนายสุภเดชที่ขับแกรปคาร์เนี่ยให้มารับ
จากนั้นพยายามจะชิงรถยนต์ กะว่าจะเอารถเนี่ย
เอาไว้ขับไปใช้หาสมัครงาน แต่ผู้ตายไม่ยอมให้รถ
ก็เลยต้องฆ่าด้วยการแทงเข้าใส่ศีรษะด้านหน้าข้างขวาเขาหนึ่งแผล
แล้วเอามีดแทงใส่คอด้านซ้ายเนี่ยไปอีกสามแผล
นายสุภเดชเสียชีวิตก็เลยเอาศพไปทิ้งไว้ที่ชายป่า
นี่ฮะนี่เป็นคำสารภาพเบื้องต้นของทางผู้ต้องหานะครับ
แต่ทีนี้มันจะเป็นประเด็นชิงทรัพย์อย่างเดียวหรือเปล่านะ
มันต้องรอขยายผลแล้วก็สอบสวนกันเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขามีการแชร์คลิปปริศนา
คือถ้าชิงทรัพย์อย่างเดียวเนี่ยคุณตั้งใจจะเรียกแกรปคาร์คือคันของนายสุภเดชเลยหรือ
แล้วคลิปนี้ล่ะคลิปนี้ความยาวแค่เจ็ดวินาทีนะครับ
ภาพมันจะมืดหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเขาแชร์กันเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นคลิปนาทีหลังก่อเหตุ
จะเห็นศพของนายสุภเดชแล้วมีเสียงพูด

นี่ได้ยินไหมฮะ อ่า เวรกรรม เวรกรรม อโหสิให้ผมด้วย
นี่บอกเวรกรรมอโหสิกรรมให้ผมด้วย

เขาแชร์คลิปนี้กันแล้วบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมันถูกส่งไปให้ผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนเก่าของคนในคลิป
แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นแฟนของนายสุภเดชผู้ตาย
คือต้องการชิงรถยนต์หรือมันเกี่ยวข้องกับประเด็นทางชู้สาว
ตั้งใจจะเรียกรถเข้ามาแล้วมาทำร้ายเขาจนตาย
มันมีประเด็นเรื่องนี้ซ่อนเงื่อนอยู่ด้วยหรือเปล่า
ทางสพรัฐย่าเนี่ยเขานำตัวนายพิษนุมาสอบสวนเพิ่มเติม
นายพิศนุให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า
เขาอยากได้รถไปหางานทำที่ปรานบุรีเพราะเขาตกงาน

ได้คันเดิมทุกทีก็คือคันของนายสุภาชัยทุกที
เขาบอกแบบนี้เขาเรียกตั้งสี่ห้ารอบก็ได้คันเดิม

แล้วพอนายสุภเดชขับรถมารับเนี่ยเขาก็ให้ขับวนไปในตัวเมืองกาญจนบุรี
นายพิศนุบอกว่าผมก็คุยกับเขาอะพี่
บอกตรงเลยบอกว่าขอลดได้ไหม

ขอได้ไหมขอรถไปหางานได้ไหม

ไม่มีรถแล้วเขาจะเอาอะไรไปรับผู้โดยสารใช่ไหม

สุดท้ายพิศนุเลยบอกว่าก็เขาไม่ยอมอะ

แทงเขาเลยแทงเข้าหัวแทงเข้าคอ
แล้วก็ขับรถเขานั่นแหละเอาศพไปทิ้ง
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปหางานทำที่ปรานบุรี
ลองฟังเสียงเขานะคะ ข้ามข้ามข้ามอะไรมาตรงไหน ฆ่าตรงสุดสุดแก๊ป แล้วส่วนในมือ สุดแก๊ปคือในมือ เรามึงใช้อะไรฆ่ามีดอย่างเดียวที่กี่ทีใครเป็นคนฆ่า เราแล้วน้อง เออ ใครใครเป็นคนแทงคนร้าย จะเอารถอย่างเดียว แล้วผู้หญิงเขา น่าจะตายว่าน้องหรือยังไงก็ไม่รู้ ช่วยกัน เจ้ารถต่อ ไม่พี่ที่แรกคุยเรื่องงาน
เดี๋ยวมีประเด็นเดี๋ยวรอฟังประเด็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ถามนะคะว่า

ไปดูนาทีทำแผนกันก่อนกันละกันเพราะวันนี้ตำรวจเนี่ยนำตัวนายพิษณุมาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนเช้าแล้วตอนบ่ายก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แต่ว่าไม่ได้พาในเวฟเยาวชนวัยสิบเจ็ดปีไปด้วยเพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
ทำแผนทั้งหมดห้าจุดด้วยกันค่ะ
ทีนี้ในช่วงจังหวะจุดสุดท้ายคือจุดทิ้งศพเนี่ย เพื่อนๆของผู้ตายเขามารอดักรออยู่แล้วอะ มันก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นด้วยนะคะ ครับ

เยาวชนชายุสิบเจ็ดปีก็ไม่ได้พามาทำแผน

หลังเหมือนกัน แล้วนายสุภเดชก็ขับไปส่งทั้งสองคนที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งอพาร์ตเมนต์ ครับ
แพรกอำเภอเมืองกาล อยู่อยู่พิษณุก็ขึ้นไปหาเพื่อนนะคะ
ซึ่งเพื่อนคนนั้นให้ข้อมูลบอกว่าผมงงเหมือนกันนะ
มาไม่บอกไม่กล่าวก็ไม่ได้นัดกันด้วยนะแต่อยู่พิศนุก็ขึ้นมาหา
แล้วก็พูดจาแปลกเหมือนจะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรมากก็เห็นเขาขึ้นมาคนเดียว

ที่ผ่านมาเขาบอกว่าผมก็ไม่ได้สนิทกับพิษนุเท่าไห
เพราะว่าพฤติกรรมเขาก็ไม่ค่อยดี
เคยมาขโมยของที่บ้านผมเหมือนกัน
ผมก็เลยรู้จักแบบห่างว่าไม่ได้อยากยุ่งด้วยเท่าไหร่
แล้วก็อย่างที่ให้ข้อมูลไปว่าจริงเป็นเด็กอายุทยา
แต่ว่ามาอยู่ที่กาญจนบุรี

ใกล้บขศกาญจนบุรีค่ะ

ขับแกรปไปตามเส้นทางลงพื้นที่ภาคใต้
แม่ของนายสุภเดชผู้ตายครับ

ฟังเสียงแม่หน่อยแม่แบบแม่ทนไม่ไหวจริง
พอได้เห็นหน้าคนที่ทำกับลูกแม่เนี่ย โอ้มันเยี่ยมมาก
เห็นหน้าผู้ต้องหาแล้ว ยอด ยอดมาก
คุ้นคุ้นหน้าผู้ต้องหาไหม ไม่คุ้น
ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นเนี่ย โอ้โหมันยอด
แล้วมันก็ไปเปลี่ยนทะเบียนนะเนี่ยมันเอาเลข
พยายามจะยืมรถผู้ตายเนี่ยไปทำงาน

ไม่รู้ไม่เคยเห็นมีแต่พวกเนี้ย อยากให้ ให้ประหารมันเลย
เอาชีวิตแรกชีวิตลูกเราไม่ใช่เป็นคนลูกเราเขาก็ดี
พาไปทำบุญทุกวัน มันเลวมาก
ที่แม่บอกเยี่ยมยกนิ้วยอดเนี่ยแม่ไม่ได้ชมนะคะ
แม่ประชดนะคะฟังจากน้ำเสียงเนี่ย
เป็นยอดอีกทางนึงอะ เออยอดแย่อย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่บอกเลยว่า
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตประหารไปเลย
เพื่อนสนิทของนายสุภเดชก็เดินทางมาดูการทำแผนเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักพิษนุมาก่อน

ดูเหมือนว่านายพิษณุเคยมาทำงานวิ่งแกรปคาร์ด้วยกันกับนายสุภเดชด้วยนะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงเอยมาเป็นเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้
รับงานวิ่งแก๊ปเนี่ยครับคนสุดท้ายพอดีเลยครับเพราะเขามาช่วยผมขนของที่ร้านเพราะว่าร้านผมโดนงัดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาช่วยต่อนะเขารับเขาขอไปรับงานแป๊บนึงวิ่งแก๊ปครับแล้วประมาณสักทุ่มกว่าครับแล้วก็หายไปเลยเท่าที่เท่าที่มีพยานรู้เห็นอีกคนหนึ่งก็คือเขาเคย รับงานวิ่งแก๊ปด้วยกันประมาณสักสองถึงสามรอบแล้ว
คือใช้บริการใช้บริการกันอยู่ประจำประมาณ สองถึงสาม รอบ

ก็น่าจะด้วยความสนิทคุ้นเคยนะครับ
ก็เลยทำให้พลาดถึงกับชีวิต
หลังจากที่ทำแผนจุดนี้เสร็จแล้วก็ไปจุดที่สี่นะคะ
คือจุดที่ให้นายสุภเดชเนี่ยไปจอดรถในพื้นที่เปลี่ยวที่ตำบลท่าม่วง
ซึ่งห่างจากจุดนัดพอสมควรแล้วก็รับตาคนด้วย
จุดนี้แหละค่ะคือจุดสังหารที่นายพิษนุเนี่ยเอามีดแทงนายสุภเดชนะคะ
ตอนนั้นคิดว่าน่าจะยังไม่เสียชีวิตทันที
แต่ว่านายพิศนุเนี่ยก็เอาร่างนายสุภเดชไปไว้หลังรถ
แล้วตัวเองก็ขึ้นไปขับแทนแล้วก็ขับไปที่จุดที่ห้า
คือที่ป่ารกร้างเพื่ออุ้มศพไปทิ้งในป่าค่ะ
แล้วก็ชิงรถยนต์ไปอำพรางป้ายทะเบียนก่อนที่จะไปถูกจับตัวได้
เขื่อนปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ตอนนั้นผู้ต้องหาทั้งสองคนนั่งกินอาหารอยู่ริมทะเลนะคะ
นั่นคือนาทีที่ตำรวจไปจับตัวได้นะคะไม่พอนะคะ
มีคลิปที่นายพิษนุเอามือถือถ่ายบรรยากาศริมทะเล
เสมือนกับว่าพักผ่อนหย่อนใจแล้วถ่ายเซลฟี่ด้วย
หลังจากที่เพิ่งฆ่าคนตายมาค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะนี่ต้องถือว่าเลือดเย็นมากเลยนะฮะ
จริงเลยค่ะ คือฆ่าเขาแล้วก็เอาศพเขาไปทิ้ง
แล้วก็ขับรถเข้ามาอย่างเงี้ย ขับรถเข้ามาริมทะเลที่ประจวบที่ปรานบุรี
มานั่งกินอาหารทะเลถ่ายวิวทะเลและเซลฟี่ตัวเองแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็หลังจากที่พาไปทำแผนที่จุดนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็มารอดูหน้าผู้ต้องหาที่ฆ่าเพื่อนเขาด้วย
เขาบอกระหว่างทางที่ขับมามีเรื่องแปลกๆด้วยนะ เหรอฮะ นิสัยดีมากพี่เขาเป็นพี่ชายที่นิสัยดีมากเขาสอนผมหลายๆอย่าง สอนให้ผมใช้ชีวิตสอนแบบ สอนได้สิ่งดี ๆที่เขามีแต่สิ่งดีๆให้ผมอะผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมาโดนแบบนี้ พี่ผมเขาพลาดเองแหละ ใช่ครับ แต่ มันก็ไม่น่าทำขนาดนี้ อืม อืมอืม ค่ะ อาที่ไว้ใจใช่ไหมคะ อืม ครั้งสุดท้ายที่
หายออกไปก็คือมีลูกค้าเรียกแก๊ปมา
แล้วก็หายไปเลยครับสามวันก็ติดต่อกันไม่ได้

เพราะว่าแม่เป็นห่วงต้องเอาให้หนักครับ

อันนี้มันคือแบบว่าหลายอย่างนะอำพางด้วย

เราได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายนะครับ

บอกว่ายังติดใจเรื่องการเสียชีวิตของพ่อนะครับ
เชื่อว่าต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เป็นหญิงสาวคนสุดท้ายที่ติดต่อมาหาพ่อ
น่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนก่อเหตุ

อยากให้ ออกมารับผิดชอบการกระทำของ ลูกพวกเขาค่ะ
แก๊ปก็เลยให้ข้อมูลมาว่า
และช่วงเวลาที่พ่อหายไปค่ะมีการรับงานจริง

แต่ทางแก๊ปก็ติดต่อไปทางผู้หญิงนะคะ
แต่ว่าทางผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ติดต่อกลับมา
รายการตอบกลับอะค่ะ

เราคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับสองคนที่มาก่อ
เหตุไหมผู้หญิงคนนี้

พ่อเป็นคนที่ไม่ใช่ให้คนขึ้นรถง่ายค่ะ
เธอบอกว่าเธอก็อยู่กับพ่อแล้วก็ย่ามาตั้งแต่ยังเด็กนะฮะ
ตอนนี้คุณพ่อก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพี่ชายของผู้ตายนะครับ

คุยกันล่าสุดเนี่ยทางแชทไลน์
เมื่อสิบสี่สิงหาคมตอนนั้นคุยกันเรื่องงานนะครับ
สุดท้ายเนี่ยรู้ข่าวจากแม่ว่าน้องเนี่ยหายตัวไป
แล้วก็ไปเห็นคลิปจากเจ้าหน้าที่
ว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ ที่ ข้างป่าละเมาะ
ทีแรกเนี่ยยังไม่คิดว่าจะเป็นน้องชายนะครับ
แต่พอเห็นจริงแล้วเนี่ยโอ้โหใช่น้องชายจริง
แม่บอกว่าเออโทรติดต่อติดต่อไม่ได้เลย
ก็เลยบอกว่าน้องอาจจะไปไหนหรือเปล่า

ใช่ใช่ เอกใจเอกใจไหม

แต่ที่ผ่านมาเขาน้องเคยปรึกษาปัญหาชีวิตไหมคะ?

ประมาณหกโมงกว่าเนี่ยออกไปแล้วหลังจากนั้นก็คือติดต่อเขาไม่ได้เลย
แม่แม่แม่ ปกติน้องเนี่ยจะกลับมาตามที่แม่บอกจะกลับมาบ้านเนี่ยก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ผิดปกติเขาก็เลยลองโทรไปตอนสามทุ่มแล้วก็ไม่สามารถ ติดต่อได้ ติดต่อได้
มีเพื่อนสนิทของนายสุภเดชนะครับ ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่กับผู้ตายก่อนที่จะขับรถออกไปรับงาน
เขาบอกว่าวันที่สิบหกช่วงเย็นเย็นถึงค่ำเนี่ยเขาชวนกันไปขนของที่ร้าน
ระหว่างที่ขนของอยู่ก็เห็นว่าเพื่อนเนี่ยรับโทรศัพท์
แล้วก็คุยกับปลายสายลักษณะคล้ายให้ไปรับนะฮะ
ตอนนั้นก็คิดว่าเออคงไปรับลูกค้า
หลังจากที่ลูกค้าเรียกแก๊ป ออกจากร้านไปก็เห็นว่าขับรถไป
แล้วก็มารู้อีกทีก็คืออ้าวหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
เขามีงานที่ต้อง พอเขารับลูกค้าเสร็จอะไรอย่างนี้ทำงานรับแก๊สเสร็จเขาก็จะกลับเข้าบ้านหรือทำ
ก็ส่วนตัวแล้วครับ ถ้าเกิดเขาว่างช่วงเย็นอะไรมาห้าหกโมงเขาก็จะมาแล้วมา

มันก็มีหลายจุดที่พังเสียหายนะครับ
อย่างกันชนหน้ารถ สองจุดนะกระจกฝั่งข้างคนขับอีกจุดหนึ่ง
ตั้งข้อสังเกตก็คือมันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
อย่างเช่นการต่อสู้กันอะไรพวกนี้นะฮะ
ก่อนจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่มีการเอาสีเมจิกมาเติมตัวเลข
ก็คงจะเพื่อการหลบหนีการจับกลุ่มการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นั่นแหละ
นี่ฮะลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้มีข้อมูลออกมาแบบนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนของนายสุภเดชให้ข้อมูลว่า
ตอนที่ระหว่างตามหาตัวตอนที่ยังไม่รู้ว่านายสุภเดชถูกฆ่าเนี่ย
เอาแชทที่พิษนุคุยเกี่ยวกับสุภเดชมาให้ดูทำนองแบบว่าข่มขู่
แล้วก็บอกกับผู้หญิงว่าถ้าแจ้งความเดี๋ยวรู้กัน
แล้วก็มีการพร่ำเพ้อพัฒนาถึงความรัก
แล้วก็เอาคลิปที่พิษนุถ่ายร่างของสุภเดชนอนเสียชีวิต
กับคลิปที่พิษนุถ่ายบรรยากาศริมทะเลเนี่ยส่งมาให้ด้วยครับ
ผู้หญิงคนที่ให้ข้อมูลนี้บอกว่าเธอไม่รู้จักกับสุภเดชนะ
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไม่เคยเจอด้วยซ้ำ
แต่เพื่อนเนี่ยไม่มั่นใจว่าไม่รู้จักจริงเหรอ
ถ้าไม่รู้จักทำไมพิศนุถึงส่งข้อความมาข่มขู่ผู้หญิงคนนี้
หรือว่าทำไมจะต้องมีการส่งรูปส่งคลิปมาให้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนยังสงสัยอยู่
ซึ่งก็สอดคล้องกับกรณีที่ลูกสาวนายสุภเดชเองเนี่ย
ก็คล่องใจว่าในเมื่อคนกดเรียกแกรปเป็นผู้หญิง

แล้วผู้หญิงคนนั้นที่เรียกแกรปกับผู้หญิงคนนี้
ให้ข้อมูลกับเพื่อนนายสุภเดชจะเป็นคนเดียวกันไหม
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ด้วย

ในไลน์เป็นหลักฐาน แก้แค้นอะไรประมาณนั้น เนี่ยเขาบอกเขาได้เห็นแชทเลยที่ พิษณุเนี่ยส่งไปข่มขู่
ทำนองเรื่องของว่าถ้าไปแจ้งความเรื่องสุภเดชอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเห็นดีกันเดี๋ยวรู้กันแน่
ผู้สื่อข่าวนะคะไหนอันนี้ใช่ไหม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

พี่สาวของเวฟก็บอกว่า เวฟเนี่ยเพิ่งออกจากบ้านไปได้สามสี่วันเอง
ตอนนี้ที่บ้านก็ยังไม่รู้จะอะไรยังไงยังทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วก็ยังไม่มีตำรวจหรือว่าใครติดต่อมาเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาแล้วนะ

ก็คือร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจร
แล้วก็ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ตอนนี้ก็ทั้งคู่ถูกคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว